แม่ ผู้ใหญ่นะ พิเศษมาก

มีเรื่องหนึ่งที่แบบกวนใจมากนะคะ

ไอ้ธีมวันนั้นอะเป็นธีมแค่รู้สึกอยากแกล้งเพื่อนจริง ๆ

อยากหลอกคนมาแบบงานไม่ใหญ่แน่นะวิ

อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเดินพรมแดงหลอกเขามาแต่งตัวเยอะๆอะ

เริ่มดูไอ้นี่มันใช่มันเริ่มไปไปเรื่อยๆ
แล้วตูมบอกมันต้องบอกว่าเป็นงานวันเกิดมึงแหละหอม

เลือกเพื่อนที่เราคิดว่าเราจะแกล้งเขาได้

สิ่งที่ตามมาตอนนั้นก็คิดแอบคิดนิดนึง

เพื่อนจริงที่ไม่ได้มาวันเกิด

เขาก็อ้าววันเกิดหอมเหรอเขาก็เลยต้องมาอะไรเงี้ย

อ้าว เราไม่ถูกเชิญเหรอ

ก็จะแบบอ้าวมึงไม่ถูกเชิญเหรอ

ตัวอย่างแขกับจียอนอย่างเงี้ยเขาไปทำงาน
ด้วยกันแล้วแบบแขกก็ถามว่าไปไปงานวันเกิดหอมหรือเปล่า
จียอนก็คือแบบเขาเขามีเพื่อนไทยน้อยมากเงี้ย

ทำไมอะอะไรอย่างเงี้ย
ล้อไปล้อมาไอ้นี่ก็เริ่มน้อยใจจริง
โทรไปเอ๊ะทำไมมันเสียงนิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาก็พูดเลยเราเราไม่ได้พูดเรื่องนี้แต่เขาก็พูดเลยว่า
เขาก็น้อยใจนะที่แบบทำไมถึงไม่ได้ชวนเขาอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องบอกเลยว่ามันมันเป็นงานคอนเทนต์ไม่ตั้งใจจะจัดวันเกิดจ
เพราะว่าตัวเองเป็นคนไม่เลี้ยงวันเกิดหรอกมันเปลือง

แต่ให้เราไปเลี้ยงเราก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าเราเราแค่อยากแกล้งเพื่อนเฉยๆ
แล้วก็มีแบบเหมือนแบบใบเฟิร์นใบเฟิร์นเราก็สนิทอะไรอย่างเงี้ย

เราก็แบบเหมือนเราก็รู้แล้วแหละว่ามันอาจจะมีนิดนึง
แล้วก็เจนนี่เจนนี่ลอง ไลน์หาเฟิร์นดิ
เจนนี่อะคอไปมันรับแต่ว่าเห็นหน้าหอมมันกดวางเลยอะ
แล้วมันก็คงดูว่าอ้าวนี่มันลายเจนนี่นี่หว่า
แม่เคลียร์ยังตอนนี้แม่เคลียร์กับเพื่อนๆยัง ก็

แต่อยากบอกตรงนี้หอมไม่ได้ตั้งใจจะจัดงานวันเกิดจริงๆนะ
และเดี๋ยวเราอะนัดกินข้าวกันสำหรับเพื่อนๆทุกคนอะไรเงี้ย
เออก็

คือคือมันไม่ใช่ความงอนหรอกทุกคนโตแล้ว

แต่ว่าเราว่าความน้อยใจลึกอะ
มันก็เอ๊ะทำไมเราไม่ถูกถูกเชิญ

ตองพี่เก๋ไดแพลวอะไรอย่างเงี้ยทุก

ว่าเออไม่ได้ตั้งใจจัดงานวันเกิดนะ

เพราะว่าถ้าถ้ารวมกันมันหลายตังค์หลายคนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ในวงการเราเพื่อนเพื่อนเยอะอะเข้าใจป่ะมันหลายกลุ่มอะก็ไม่ต้องจัดดีกว่า
แต่นั่นคือแค่ต้องการแบบคอนเทนต์หลอกเพื่อนมาอะไรอย่างนี้
คนที่เราหลอกได้อย่างเงี้ยก็แม่อ้วนอย่างเงี้ยเนาะแอร์อย่างเงี้ยพวกที่จัดเต็ม
อย่างเงี้ยมันก็สนุกดีเวลาเห็นเขาเขาใส่เพชรจริงมางานเพชรปลอม
ถือว่าถือว่าก็เป็นงานคอนเทนต์ไปแต่เพื่อ
คือวันที่แม่อ้วนอะมางานเขาก็ยังแบบมันงานอะไรวะทำไมมันพูดไม่เคลียร์
อีกคนพูดอย่างหนึ่งอีกคนพูดอย่างหนึ่งมันมันมีความโป๊ะอยู่ในนั้น
ทุกคนตรงนี้ฝากแจ้งตรงนี้เลยว่าไม่ได้ตั้งใจจัดวันเกิดจริงๆ
อยากหลอกเพื่อนมาแกล้งแล้วงานวันเกิดที่ไปที่มะตูมจัด
ของมันเองไปเข้าครัวร้านเจ้าของร้านเขาเองอะไม่รู้จริงๆ

หอมว่าสเปคของผู้หญิงมันถูกเปลี่ยนตามอายุ

โตมาก็แบบเฮ้ยผู้ชายมีรถขับนิดนึง

เรื่องที่รักเดียวใจเดียวหรือความมั่นคง ตอนนี้มันเป็นเรื่องของความมั่นคงแล้วด้วยวั
คือมันด้วยวัยที่ไม่เอามาสร้างตัวแล้วนะเอามารวมกัน
แล้วทำอะไรก็ว่าไปต้องมาพร้อมแล้วไม่มีเวลาเรียนรู้แล้ว
ฉันก็คือแบบว่าอีกไม่กี่ปีฉันอาจจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเธอมีอะไรมา แต่เอามาคุยกัน ฉันมีเท่านี้เธอมีเท่านี้
ไปต่อยังไงอนาคตว่ายังไงเวลาเจอผู้ชายก็จะถามเลยว่า
วางอนาคตยังไงถามเลย เออผู้ชายที่จะเข้ามาหาเราอะเขาเขาก็รู้อยู่แล้วนะคะ
มันก็มีผู้ชายที่ที่มีโอกาสได้คุย แล้วก็เราก็ถามว่า เราก็ถามอนาคตซึ่งกันและกันเป้าหมาย
วางเป้าหมายก่อนเป้าหมายคืออะไรยังไงก็มีที่เป้าหมายไม่ตรง
เขาก็รู้ว่าต่างคนต่างไม่ตรงเป้าหมายซึ่งกันและกัน
มันก็จะมาคบกันมันก็คงเสียเวลา
มันดูโดยรวมดูสายตาก่อนสิเอออย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อน
แต่ส่วนใหญ่มันก็จะมาจากเพื่อนด้วย เออแต่ว่าผู้ชายไม่ได้เข้าหาหอมเยอะนะ
บางทีเพื่อนก็แนะนำให้รู้จักรู้จักคนนี้สิคนนี้ทำอะไรอย่างงี้อย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้จ้องจะไปเอาเงินเขานะ
การที่คุณมีเงินมาไม่ได้แปลว่าเราจะเอาเงินคุณนะ
แค่เรากลัวว่าคุณมาลำบากเรา เราไม่ลำบากซึ่งกันและกัน
อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวคนจะกลัวว่าหุยอยากให้คนรวยมันจะไปเอาเงินเขาแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยถ้าให้ก็เอาอันนี้พูดถ้าให้ก็เอา
เดี๋ยวเผื่อบางคนคิดว่าอุ๊ยเราให้เขาจะเป็นการดูถูกเขาไหมไม่
ไม่นะเอาเอาได้แต่ว่า เรามีการมีงานทำ
เราจะไม่หยุดทำงานอยู่แล้วเออเพียงแต่ว่า
เรากลัวว่าคนจะมาเดือดร้อนเราแล้วถ่วงเรา
เพราะว่าตอนนี้เราวัยนี้แล้วเราเป็นเตี้ยอุ้มคล่อมไม่ไหว
เราเราพาใครไปด้วยไม่ได้ถ้าไปก็คือเดินไปพร้อมกันเลยนะ
ตอนนี้แม่แม่ประกาศว่าหยุดเปย์แล้วนะ
ไม่เคยเปย์เอาจริงๆไม่เคยเปย์
ผู้ชายจะได้เฉพาะวันเกิดเท่านั้น เออแล้วเป็น

คือวันเกิดเรามักจะให้ของสิ่งที่เขาอยากได้เท่านั้นเองอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าระหว่างปีต่างๆเนี่ย ผู้ชายให้นะ เออ โอ๊ย

เกี่ยว เออ ณตอนนี้มีผ่านเข้าเกณฑ์แล้วหรือยังคะ

แต่ว่ามันเลือกยากนิดนึงแต่ว่าก็โอเค
ถ้าสมมติว่าเลือกแล้วอะหอมอะ

แล้วก็ถ้าเกิดใครได้เวอร์ชันนี้ไป